ก็ติดตามสถานการณ์อยู่ที่นั่นและเดี๋ยวพร้อมจะรายงานสดเข้ามาแล้วนะคะ

เชิญค่ะ เชิญเลยค่ะ
พาคุณผู้ชมนะครับมาที่บริเวณหน้าวัดหัวลำโพงนะครับ
บรรยากาศขณะนี้ สิบหกนาฬิกาเจ็ดนาที
อีกไม่กี่นาทีก็จะเป็นการรวมตัวกันของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ประกาศนัดรวมตัวบริเวณแยกสามย่านในช่วง สิบเจ็ดนาฬิกา
แต่ขณะนี้พาคุณผู้ชมดูบริเวณหน้าวัดหัวลำโพงกันก่อนนะครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือเป็นกาดของกลุ่มแกนนำนะครับ
ที่มารวมตัวกันอยู่ภายในวัดหัวลำโพง

ด้านในของวัดก็จะมีกาดอยู่บริเวณข้างในเนี่ยจำนวนมากนะครับ
เพื่อที่จะรอเป็นหัวขบวนในการเดินขบวน
สำหรับวันนี้นะครับที่จะมุ่งหน้าไปยังสถานทูตเยอรมนี
จะเห็นได้ว่าด้านในก็มีกาดนะครับที่รอสแตนบาย

มีอุปกรณ์ครบนะฮะไม่ว่าจะเป็นหมวกกันน็อก นะครับ
ชุดต่างๆก็มีอยู่ข้างในแล้วแล้วก็จะมีปลอกแขนสีเขียวนะครับ
ที่จะแสดงว่านี่คือเป็นม็อบของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ส่วนผู้สื่อข่าวเราก็จะใส่ปลอกสีขาวนะครับ
ขณะเดียวกันพาคุณผู้ชมมาดูบริเวณถนน นะครับ
หน้าวัดหัวลำโพงนะครับก็การจราจรตอนนี้ยังคงเป็นปกตินะครับ
บอกว่าตอนนี้ก็ได้มีการ จะเคลียร์พื้นที่ถนนนะครับ
เพื่อให้การจราจรนั้นสามารถเป็นไปได้ปกติแล้วก็ใกล้ถึงเวลาก็จะมีการปิดถนนนะฮะ
เพื่อจะปิดการจรให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยสามารถ เดินขบวนบนถนนได้นะครับ

นายอัธพลบัวผัดนะครับ

มีลำโพงอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ตัวนะครับมาจอดสแตนบายไว้รออยู่บริเวณหน้าวัดหัวลำโพงเป็นที่เรียบ
จะเป็นรถที่สามารถ

ขบวนกันตั้งแต่บริเวณหน้า

แยกสีลมนะครับจากการพูดคุย
ทางตำรวจเมื่อสักครู่นี้ ขณะเดียวกันนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับ ทางแกนนำ นะครับ
ตอนนี้ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนอยู่ก็จะเป็นแกนนำที่อยู่บริเวณตรงนี้

แต่เราลองพูดคุยกับดูนะครับ
ไม่มีใครเป็นแก่นำในตอนนี้ผมก็คือคนคนหนึ่งที่เข้ามาร่วมในการชุมนุมเช่น
กันครับผม กิจกรรมวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยจัดขึ้นโดยกลุ่มไหนกันแน่คะเพราะว่าตอนนี้มีหลายกลุ่มมากเลยอะค่ะ
แหละครับเจ้าภาพเราเยอะนะฮะเจ้าภาพเราเยอะก็ช่วยกันดูแลงาน
มันมันไม่ได้ถูกจัดขึ้นโดยกลุ่มไหนแต่มันจะถูกนัดโดยกลุ่มไหนแค่นั้นเองนะครับ
กิจกรรมจากวันนี้เนี่ยจะมีการต่อยอดเพื่อที่จะเคลื่อนไหวในวันต่อไปอีกไหมคะ
ไว้เป็นสเต็ปกันวันต่อวันดีกว่าทุกคำถามเกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรมของการชุมนุม
ไม่มีใครสามารถตอบได้เพราะว่าก็ต้องย้ำว่าตอนนี้ไม่มีแกนนำแล้ว
ที่เห็นกันอยู่ก็คือเข้ามาร่วมชุมนุมกันอาจจะเอาอุปกรณ์เอาทรัพยากรเข้ามาช่วยกัน
แต่ไม่ไม่มีใครเป็นแกนนำแล้วประชาชนมากันกันเองแล้วนะฮะมากันเอง
วันนี้จะมีการปราศัยบ้างไหมคะไม่ว่าจะเป็นเวทีใหญ่หรือว่าเวทีย่อยหรือโดยประชาชนเองก็ตาม
จะมีไม่มากนะฮะกิจกรรมของเราน่าจะเป็นการเดินไปที่สถานทูตแล้วยื่นหนังสือซะมากกว่านะครับ
น่าจะมีไม่มากโดยหลักก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ครับใช่
ขออนุญาตถามเพิ่มเติมหน่อยค่ะวันนี้ นี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับของ อัธพลบัวผัดนะครับ
ครูใหญ่ขอนแก่นที่บอกว่าตัวเองไม่มีแกนนำในวันนี้นะครับแต่จะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเดินขบวนแล้วก็จะมีการยื่นหนังสือกันนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศทั้งหมดบริเวณหน้าวัดหัวลำโพงนะครับอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านะครับ
ก็จะเป็นการนัดหมายของกลุ่มผู้ชุมนุมที่จะมาเดินขบวนกันที่นี่ตอนนี้ก็เริ่มมีประชาชนมีมวลชนทยอยเดินทางมาเรื่อยๆแล้วนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับที่บริเวณหน้าวัดหัวลำโพงครับ
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ขอบคุณคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์นะคะที่แกนนำบอกไปเมื่อสักครู่นี้
กิจกรรมคงไม่ได้มีอะไรมากแค่เดินไปยังสถานทูตแล้วก็ไปยื่นหนังสือในเบื้องต้นนะคะ